ท่านผู้ชมครับเรื่องของร่างทรงฮะ ค่ะ เราก็เคยเห็นกันมาหลากหลายรูปแบบ
เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเนี่ยโพสต์คลิปของผู้ชายคนหนึ่ง
ลักษณะน่าจะเป็นร่างทรงนะ ท่าทางก็กำลังมีองค์ประทับพอดี ค่ะ
เขาเอากริดเนี่ยมากรีดที่ลิ้น กริดนี่คมนะฮะ ใช่
แหลมและคม นะแต่ดูเหมือนว่าเลือดที่ไหลออกมาเนี่ยจะไม่ทำ
ให้เขารู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ
นี่ อุ้ยหวาดเสียว เลือดไหลออกมาเอานิ้วแตะแตะเลือดดูหน่อย
นึง นึกว่าจะเรียกกู้ภัยหรือว่ารถพยาบาล โอ้โห แต่เขาทำ
แบบติดติดถี่กันมากเลยนะ นี่ลุกขึ้นมาเต้นต่อ เออไม่เจ็บเลย
เหรอ แน่นอนว่าผู้คนที่เห็นคลิปนี้หลายคนก็สงสัย เอ๊ะตกลงร่าง ค่ะ
ทรงจริงหรือเปล่า สร้างคอนเทนต์หรือเปล่า หรือถ้าเป็นร่าง อืม อาใช่

ลักษณะประทับแบบนี้ องค์ลงแบบนี้มันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ไม่นับเสื้อส้มที่อยู่ข้างหลังนะ ที่กำลังวาดลวดลายอยู่นี่นี่มีชุดนี้เห็นไหมฮะ อ่า ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย ท่านผู้ชมครับ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ตามเจอนะฮะนี่ชุดเดียวกันเลยครับ ร่างทรงที่อยู่ในคลิป
ชื่ออาจารย์ทอยนะฮะ ไปที่สำนักของเขาเลยนะครับสำนักอาจารย์ทอย
จตุมหาราชิกา อาจารย์ทอยบอก
อาจารย์ทอยเนี่ยอายุยี่สิบสามปี สำนัก

สำนักนะฮะคุณบอมอภิวัตก็ไปมานะฮะ
เราก็เลยถามว่าเออตกลงมันยังไงกัน
อาจารย์นะอาจารย์ทอยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความจริงคลิปที่เห็นตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับต้นปีหกห้า
ตอนนั้นได้รับเชิญให้ไปร่วมพิธีไหว้ครูของครูบาอาจารย์ที่รู้จักกัน
ที่เอากริดมากรีดลิ้นเนี่ยเพราะตอนนั้นมีพระแม่กาลีกับแม่แม่ย่าโยคี มาประทับร่างพอดี
กรีดลิ้นเพื่อแสดงออกว่าพระแม่ได้ยอมเสียเลือดเสียเนื้อให้กับเจ้าภาพ

เพื่อแลกกับการเกิดสิ่งดีขึ้นในงาน
ส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีจะกลายเป็นดีและมีสุริมงคล

อาจารย์ทอยเขาบอกเองนะฮะอ่า
อุปกรณ์ที่ใช้กรีดลิ้นเนี่ยอาจารย์ทอยบอกคือเป็นกริดนะฮะ แต่เป็นกริดปกติธรรมดาที่ไม่มีคมแล้ว นี่ไงนี่
มันไม่มีคมแล้วนะ แล้วเลือดมาจากไหนยัง ไงก็ไม่รู้ ขนาด ไม่มีคมเหมือนเลือดยังออกแบบนั้นน่ะ
เลือดจริงหรือเลือดปลอมเราก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเขาบอกเขาไม่เจ็บ
แต่มันแหลมมากเลยนะพี่อุ๋ยดูสิ
เห็นไหมเนี่ยเขาบอกเขาไม่เจ็บนะฮะ
เขาบอกเขาทำแบบนี้ตลอดทำมาตั้งแต่เป็นร่างทรงมาเจ็ดปีแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดอะไม่เคยบาดเจ็บเลย

คลิปที่เพจแม่ทัพลิงนำไปลงเนี่ยอาจารย์ทอยบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับ

คนที่ไม่ได้อยากเป็นแต่ต้องเป็น

อาจจะมีใครบังคับ

ว่าต้องเป็นไม่อยากเป็น

ใช่นี่เห็นไหมนี่ลองกรีดให้ดูเห็นไหมฮะ
กับสองคือคนที่แกล้งเป็นเพื่อหลอกลวงเพื่อหาประโยชน์

ซึ่งอาจารย์ทอยยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบที่หนึ่ง
เขาต้องเป็นเพราะเป็นความต้องการของเทพเจ้าของเทวดา

เหมือนแบบว่า กรีด อ๋อ กรีด กรีด ออกจริงๆก็ได้ โอเคครับอาจารย์ครั้งครับ โอ้ยเห็นตอนแรกบอกว่าผู้สื่อข่าวคุณบอมของเราจะไปดูวิธีสาธิตการกรีดดิฉันนึกว่าเขาจะกรีดเลยจริงๆ

เราก็พยายามไปดูให้แล้วฮะว่าเออ
จริงไม่จริงยังไงเพื่อจะดูว่าเออเขาไปหลอกลวงใครหรือเปล่า
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้หลอกลวงใครและเป็นร่างทรงจริง